อยู่อยู่ดีมีผู้ชายคนหนึ่งมาขอดูเพราะว่ามันเหมือนกับรถของเขาที่หายไปสักประมาณเกือบครึ่งปี
แต่ตอนหายเนี่ยหายที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เป็นรถของกลางจากหนึ่งในผู้ต้องหาซึ่งเป็นพลเรือนในคดีดังกล่าว
ผู้ชายคนนี้นะครับมาขอดูรถคันนี้โดยบอกว่ารถคันนี้ครับ
มันคล้ายกับรถของเขาที่หายไปจากจังหวัดเชียงใหม่สักประมาณเกือบเกือบครึ่งปีครับ
พอทราบว่ารถคันดังกล่าวเนี่ยถูกตำรวจยึดมาเป็นของกลาง
ก็ขอดูและตรวจสอบเพราะว่ามีตำหนิรูปภัณฑ์สันฐานคล้ายกับรถตัวเองเป็นอย่างมาก
ก็จะเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเพื่อตรวจสอบว่ารถคันนี้เป็นรถของตัวเองจริงไหม
ยืนยันว่าตนเองไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีและก็กลุ่มผู้ต้องหาแต่อย่างใดนะครับ
ขณะเดียวกันครับล่าสุดสักประมาณช่วงเที่ยงเที่ยงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
พลตำรวจตรีธวัฒน์เกียรติจินดาควรสนองนะครับ
ซึ่งเป็นผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้าสั่งการให้พนักงานสอบสวน
สน.ทุ่งมหาเมฆครับนำของกลางในคดีเครือข่ายพนันออนไลน์
มันมีตู้เซฟหนึ่งตู้นะฮะตรวจยึดได้จากที่พักของนายบัณฑิตล่ากรรมครับ
นายบัณฑิตเนี่ยเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้ข้อหาร่วมกันสมคบ
และก็มีคอมพิวเตอร์ คอมเครื่องนี้เนี่ยตรวจยึดได้จากที่พักของนางสาวชนสิตานะครับ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญากรุงเทพใต้ข้อหาเดียวกันไปตรวจสอบเพิ่มเติม
โดยเชื่อว่าทางชุดคลี่คลายคดีนั้นน่าจะพยายามหาหลักฐานเชื่อมโยงไปสู่การออกหมายจับ
นายตำรวจเครือญาติผู้สื่อข่าวที่สนิทสนมกับทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเพิ่มเติม
มีรายงานนะฮะบอกว่านายบัณฑิตและนางสาวชนสิตานั้นถูกจับกุมที่จังหวัดขอนแก่น
ตั้งแต่เมื่อวานนี้นายบัณฑิตเนี่ยโดนรวบตัวในบ้านนะครับอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองขอนแก่น
พร้อมกับตู้เซฟขณะที่นางสาวชนสิตานั้นจับตัวได้ที่โรงแรม
อยู่ที่ตัวเมืองในจังหวัดขอนแก่นเช่นเดียวกัน
แล้วก็ประเด็นนี้ก็ต้องยอมรับนายกรัฐมนตรีเองก็ยอมรับเลยค่ะ
ว่าเรื่องนี้หนักใจนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วประชาชนก็จับตา
ซึ่งล่าสุดนายกบอกว่ามีการตั้งคณะกรรมการจากคนนอกสามคน
เข้ามาดูแลกรณีค้นบ้านรองโจ๊กแล้ว
ค่ะ นะคะคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงการคลังวันนี้หลังจากประชุมคอลโม.
เสร็จเนี่ยก็พูดถึงเรื่องการตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
กรณีไปค้นบ้านของรองโจ๊กนี่แหละค่ะ
บอกว่าแต่งตั้งคณะกรรมการมาสามคน
เป็นพลเรือนสองอดีตตำรวจหนึ่ง
ซึ่งไม่เกี่ยวข้องไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย
ส่วนรายชื่อเดี๋ยวให้ตำรวจเป็นคนแถลง
แล้วนายกก็ยอมรับว่าหนักใจเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่

แต่ว่าก็จะไม่มีผลกับการ แต่งตั้งผบตรคนใหม่ในวันพรุ่งนี้
ยังมีเหมือนเดิมยังไม่มีการเลื่อนค่ะ
จะมีการ ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสามท่าน
เป็นพลเรือน สองแล้วก็เป็นรู้สึกว่าเป็นอดีตตำรวจหนึ่งครับ
แต่ไม่ใช่เป็นคนที่มีส่วนได้เสียอยู่ในกรม
ทั้งคณะมีแค่สาม มีแค่สามคนครับ
ให้กรอบทำงานไปชัดเจนว่าสิบห้าวันให้กรมตำรวจแถลงดีกว่าอันนี้
นายกหนักใจไหมคะเพราะว่ามันเหมือนมีอะไร
เรื่องนี้หนักใจอยู่แล้วครับเรื่องนี้ไม่ไม่ไม่ไม่เกี่ยวเรื่องซับซ้อน
แต่ว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่นะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ สาธารณชนจับตามองอยู่
ก็ต้องให้ความสบายใจนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องความมั่นคงด้วยนะครับ

ยังไม่มียังไม่มีข่าวมาทางทาง กรมตำรวจยังไม่ได้เสนอมา ก็คือหมายความว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยท่านนายกจะสามารถที่จะลงนามแต่งตั้งไปเลยได้ใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวลองดูจะต้องไปพูดคุยกันต่อนะครับที่เพิ่งเสร็จจากประชุมคณะรัฐมนตรีเดี๋ยวจะไปพูดคุยกันต่อกับความมั่นคงต่อครับ
คุณผู้ชมค่ะแล้วก็สำหรับรายชื่อ
คณะกรรมการสามคนที่มีการตั้งขึ้นมา
เพื่อตรวจสอบกรณีรองโจ๊กเนี่ยนะคะ

พรมเลิศอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานกรรมการนะคะ
แล้วก็มีนายชาติพงศ์จีรพันธ์อดีตรองอัยการสูงสุดนะคะ
พลตำรวจเอกวินัยทองสองอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ
เป็นกรรมการแล้วก็เป็นเลขานุการนะคะ
โดยคณะกรรมการก็จะมีหน้าที่และอำนาจตรวจสอบข้อเท็จจริง
และข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการค้นบ้านพักข้าราชการตำรวจชั้นผู้ใหญ่
และเคหสถานนะคะที่จะดำเนินการต่อเนื่องไปนะคะ
แล้วก็รายงานให้นายกรัฐมนตรีทราบ
การดำเนินการนี้ต้องไม่ก้าวล่วงหน้าที่และอำนาจตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่
ซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับกรณีดังกล่าวได้ตามที่เห็นสมควรนะคะ
ซึ่งในกรณีที่จำเป็นนายกอาจจะมีคำสั่งให้ขยายระยะเวลาออกไปได้อีก
แล้วก็ให้คณะกรรมการรายงานความคืบหน้าต่อนายกรัฐมนตรีเป็นระยะทุกสิบวัน
คณะกรรมการชุดนี้เนี่ยนะคะมีอำนาจเชิญหรือประสานขอความร่วมมือ
ขอเอกสารต่างจากเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง
เพื่อตรวจสอบสอบถามหรือขอความเห็นเพื่อประกอบการพิจารณาได้นะคะ
รวมถึงขอให้เจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานของรัฐที่ได้รับเชิญ
ขอความร่วมมือนะคะให้ความร่วมมือกับคณะกรรมการ
โดยถือว่าเป็นลำดับความสำคัญเร่งด่วนที่สุดค่ะ